น้องคนนี้อายุสิบเก้า สอบติดครูพละ ค่ะ
ดีใจดิดีใจจะทำยังไง
ก็อยากจะหาตังค์เรียนนะสิสอบติดแล้วนี่
อยากจะแบ่งเบาภาระแม่ด้วย
เธอถูกหลอกครับ ไปหางานทำ
อยากจะได้ตังค์ถูกหลอกไปทำงานที่ปลอยเป็ดนะครับ

รู้ตัวว่าฉันโดนหลอกแล้วก็พยายามจะหาทางกลับบ้าน

แต่ในที่สุดเธอได้รับความช่วยเหลือ
จนกลับมาได้ไปดูวินาทีนั้นก่อน
นี่คือวินาทีที่แม่กอดกับลูกครับ

ลูกเนี่ยได้รับการช่วยเหลือกลับมาฝั่งไทยได้สำเร็จครับ

เธอเรียนจบม หก แต่ไปสอบติดครูพละนะครับ สอบติดครูพละที่มหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตมหาสารคาม แต่ที่บ้านฐานะไม่ค่อยดีอะก็เลย
จะหางานทำจะช่วยแม่จะ หาเงินส่งตัวเรียนด้วยนะครับก็เลย ค่ะ
ไปทำงานบอกไปสิเงินดีนะหนูงานออฟฟิศงานออฟฟิศ
เป็นงานแลกเงิน เป็นงานแลกเงินถูกกฎหมาย ค่ะ
ค่าตอบแทนสัญญารายสองเดือนเป็นเงิน สามหมื่นห้าพัน บาท
สัญญารายสองเดือนนะ แต่ต้องไปทำทำงานนี่นะ
ไปที่อรัญญประเทศเนี่ยจังหวัดสระแก้วนะข้ามไปมันมีคาสิโนเนี่ย นะ ค่ะ
เธอก็อยากได้เงินนะดิอยากได้เงินมาเรียนก็ตกลงทำงาน
พอเธอนั่งรถไปบขศสะแก้วคุณผู้ชมครับมีคนมารับ
มีคนมารับไม่ได้ข้ามไปฝั่งปลอยเป็ดอะนะ
แต่พาไปลงเรือพาไปลงเรือแล้วก็มีคนอื่นอีกหลายคนเลย
ไม่ได้บอกไม่ได้อธิบายว่าจะพาไปไหนแต่ฟังก็รู้ว่า
เขาพูดภาษากัมพูชากัน ตอนนั้นก็เอะใจแล้วเอะใจหนึ่งแล้ว
แต่สุดท้ายเนี่ยมันถูกพาไปแล้วนะครับถูกฆ่าไปนู่นแหละฮะ
ถูกข้ามไปปลอยเปรตนะครับคือไม่ใช่ปลอยเปรตที่ฝั่งติดอรัญญประเทศอะ
ไม่ใช่ฝั่งที่เดินเท้าข้ามไปแล้วเจอกาซิโนน่ะไม่ใช่ตรงนั้น
แต่ถูกเข้าไปอยู่ในอาคารคล้ายกับโรงแรม
ข้างหน้ามีร้านเหล้าข้างในเป็นกาซิโนโทรศัพท์มือถือถูกยึด
แล้วก็ไปเจอบอสชาวจีนไปเจอเจ้านายชาวจีน ค่ะ
คราวนี้ล่ะเธอรู้ตัวแล้วฉันถูกหลอกแน่
ประกอบกับบอสชาวจีนเนี่ยรู้ข่าวคือแม่เธอน่ะคือน้องเอกใจตั้งแต่ก่อนจะถึง
น่าจะมีการส่งข้อความบอกแม่แม่ก็ โพสต์ตามหาด้วยน้ำแข็ง อ๋อ
แล้วแล้วบอสจีนเขารู้เหรอ โอ้โหเท่านั้นแหละเท่านั้นแหละพอรู้
ขู่ให้ล่ามคนไทยมาขู่ที่จะช็อตไฟฟ้านะเดี๋ยว
อยากกลับบ้านใช่ไหม อยากกลับบ้านเอามาห้าหมื่นนั่นเรียก ค่าไถ่ซะอีก อา โอ้
พยายามหาวิธีหนีนะครับแต่ไม่สำเร็จ
แล้วก็เล่านะระหว่างทำงานไปก็ทนทุกข์ทรมานเล่าให้คนในนั้นฟัง

ทำไมผู้คุมผู้คุมคนไทยฮะ
ผู้คุมคนไทยอาสาเลยนะโอ้พี่เขาดีจริง

บอกว่าบอสถ้าบอสไม่ปล่อยเนี่ยมันเป็นข่าวใหญ่เดี๋ยวธุรกิจเฮียจะเสียนะ

เออบอสมันปล่อยเว้ย บอสปล่อยครับคุณผู้ชมเราไปฟังฮะเออ
ไม่มีทุนในการเรียนเพราะว่าหนูก็เห็นว่าครอบครัวตัวเองไม่มี
ก็เลยไม่อยากบีบบังคับครอบครัวว่า ตัวเองอยากจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้หนูก็เลยไปหาตังค์
ล่ามที่เป็นคนไทยนะคะเขาพูดว่ามึงอยากโดนช็อตไหม
หนูก็บอกว่าเขาให้โอนตังมาห้าหมื่นนะแม่แล้วเขาจะปล่อยเราไป
แม่ก็ยอมทุกวิถีทางจนมีคนคนนึงยื่นมือเข้ามาช่วยค่ะ
เขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งโอนอย่าเพิ่งโอนไปเดี๋ยวผมช่วยเอง พวกนี้มันไม่จบแค่ห้าหมื่นหรอก
นางสาวพัชราพรอายุสามสิบเก้า สามสิบเก้า ปีแม่ของมิ้นเนี่ยดีใจลูกสาวปลอดภัยกลับมาได้
เล่าเลยตอนไปรับลูกสาวนะเห็นญาติของคนที่ถูกหลอกไปกันเพียบเลยนะ
คือไปลุ้นน้ำแข็งบางคนเจอบางคนได้พากลับบางคนไม่มีกลับมา
นี่แหละครับคุณผู้ชมนะครับถูกหลอกไปทำงานหลายเดือนแล้วนะคนอื่นที่เขาเล่านะ
แต่ยังไม่ถูกปล่อยตัวเอาล่ะมีอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมนะครับ
ข่าวบางข่าวเบิร์ตก็โลกสวยแต่ข่าวนี้เบิร์ตโลกไม่สวย
กรณีของน้องมิ้นท์เนี่ยเบิร์ตเชื่อน้องอายุยังน้อยสิบเก้าประสบการณ์ในการกรองเนี่ย
อาจจะอาจจะยังไม่เท่าทัน ก็เลยถูกหลอกแต่มันมีบางกลุ่ม มีบางกลุ่มรู้เขาหลอก ค่ะ
แต่กูขอไปเสี่ยงก่อนขออภัยที่ใช้คำนี้ ไปเสี่ยงก่อน ไปเสี่ยงก่อน
ถ้าดีก็ดีแต่ถ้าไม่ดีปั๊บจะกลายเป็นผู้เสียหายเลยนะ
จะเริ่มเป็นผู้เสียหายร้องทุกข์ร้องเรียนส่งข้อความมาหาเจ้าหน้าที่ในประเทศไทย
มันมีจริงเรื่องแบบนี้มันมีจริงนะครับแม่นะฮะสำหรับคนที่ถูกหลอกเบิร์ตเห็นใจนะ
แต่สำหรับคนที่รู้เขาหลอกแล้วจะไปเสี่ยงก่อนเลิกซะนะครับ